ความกังวลต่อการสอดแนมข้อมูลส่วนตัวกลับมาเป็นที่วิตกอีกครั้ง
ชี้ให้เห็นนะครับว่ารัฐบาลไทยสามารถขอความร่วมมือ
แล้วก็ใช้สายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต

นอกจากนี้ก็ยังพบข้อมูลนะครับว่า
ทางการไทยเคยซื้อเครื่องดักสัญญาณจากต่างประเทศ
ทั้งที่ไม่มีข้อกำหนดการใช้งานตามกฎหมายที่ชัดเจน
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
กรรณรงค์ด้านความเป็นส่วนตัวของข้อมูล
ซึ่งเพิ่งเปิดเผยออกมาในวันนี้ที่กำลังบอกกับทุกคนว่า
รัฐบาลไทยมีการดำเนินการหลายอย่าง
เพื่อสอดแนมข้อมูลประชาชน
โดยเฉพาะการใช้เครือข่ายสังคมออนไลน์ที่ในรายงานบอกว่า
เริ่มมีหลักฐานว่ารัฐบาลไทยให้ความสนใจเข้าถึงข้อมูล
ผู้ใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
และเริ่มประสานกับเฟซบุ๊กอย่างจริงจังในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อย
เพื่อติดตามผู้ใช้ที่โพสต์ข้อความหมินพระบรมเดชานุภาพ
รายงานฉบับนี้ยังยกกรณีตัวอย่างที่เกิดขึ้น
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพัน
วันหลังการรัฐประหารครั้งล่าสุด
จู่เฟซบุ๊กในประเทศไทย
ก็ไม่สามารถใช้ได้เป็นเวลา สามสิบ นาที
ซึ่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.

มีสาเหตุมาจากการขัดข้องทางเทคนิค

จากการใช้บริการทาง เฟซบุ๊ก ของพี่น้องประชาชน
ขอเรียนว่าเรื่องดังกล่าวเกิดจากข้อขัดข้องทางเทคนิคนะครับ
เป็นความพยายามเข้าควบคุมเครือข่ายสังคมออนไลน์ของรัฐบาล
เหตุการณ์ดังกล่าวรัฐบาลใช้อำนาจและสายสัมพันธ์
เนื่องจากเป็นการระงับการเข้าถึงเฟซบุ๊ก
การขอความร่วมมือผู้ให้บริการอินเตอร์เน็ต
ความใกล้ชิดระหว่างรัฐบาลกับผู้ให้บริการอินเตอร์เน็ต
ในประเทศไทยยังเป็นประเด็นที่รายงานฉบับนี้
นำมาขยายต่อพร้อมชี้ว่านี่เป็นช่องทาง
ที่ทำให้รัฐบาลเข้าถึงข้อมูลของประชาชน
แต่นอกจากกระบวนการเหล่านี้แล้ว
รายงานดังกล่าวยังเปิดเผยความเป็นไปได้
ที่รัฐบาลไทยอาจกำลังใช้เครื่องมือสอดแนมพลเมืองอยู่
ยกขึ้นมาเพื่อให้เห็นความแตกต่าง
ในการใช้อีเมลในประเทศไทยกับในอังกฤษ
พร้อมชี้ให้เห็นว่าระบบของไทยมีมาตรการเข้ารหัสในระดับต่ำ
ซึ่งจะทำให้มีแนวโน้มถูกสอดแนมได้ง่ายขึ้น
ถูกตั้งค่าให้ยอมรับการสื่อสารทางอินเตอร์เน็ต
ที่ผ่านการรับรองทางอิเล็กทรอนิกส์แห่งชาติของไทย
โดยการยอมรับเงื่อนไขนี้ไม่พบในระบบปฏิบัติการอื่น
รัฐบาลไทยซื้อเครื่องดักสัญญาณชนิดพกพา
ซึ่งสามารถดักจับสัญญาณโทรศัพท์ข้อความและข้อมูลต่าง
โดยซื้อจากสวิสเซอร์แลนด์ระหว่างเดือนมีนาคม สองพันห้า
ถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และเคยมีรายงานการสั่งซื้อจากประเทศอังกฤษด้วย
แต่เป็นความไม่ชัดเจนเกี่ยวกับข้อกำหนดในการใช้งานภายใต้กฎหมายของไทย
ท้ายรายงานฉบับนี้มีข้อแนะนำให้รัฐบาลปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศ
รวมทั้งบทบัญญัติในรัฐธรรมนูลของไทย ฉบับลงประชามติ ที่ให้ความสำคัญต่อสิทธิข้อมูลส่วนบุคคล
และเรียกร้องให้ภาคเอกชนให้บริการด้วยความโปร่งใส
และสนับสนุนระบบเข้ารหัสข้อมูลที่ปกป้องความเป็นส่วนตัว
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน